สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้าวันนี้ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงเมื่อวานนี้
หลายจุดโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ต้องรับมือกับสถานการณ์ฝนอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
มีข่าวดีมาบอกนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
วันสองวันฝนจะลดลงแต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าสุดสัปดาห์ฝนจะกลับมาตกเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง

ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์มาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ

บริเวณทางตอนบนของเราหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
เพราะว่าร่องฝนที่ก่อนหน้านี้เลื่อนลงมาพาดผ่าน

เขยิบขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเราครับ

ดังนั้นวันที่แปดไปจนถึงวันที่เก้า
ทั้งเหนือและอีสานฝนจะลดลงนะครับ
แต่อย่างที่บอกนะครับยังคงไว้วางใจไม่ได้

จะกลับมาพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้ง
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

ตั้งแต่วันที่สิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะครับ
ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน

จนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอีกครั้งแต่สถานการณ์ฝนนั้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่หอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเจอฝนตกชุกอย่างต่อเนื่องจุดที่ต้องระวังหน่อยยังเป็นจุดเดิมนะครับระนองพังงาภูเก็ต
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะ
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เจ็ด วันหลังจากนี้เป็นต้นไป

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่ง
ภาคอีสานครับพบว่าตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่เก้า
มีโอกาสเกิดฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบสอง
โอกาสเกิดฝนมีโอกาสมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เลยทีเดียว
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งด้วย
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียตครับ
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณภาคกลางครับ แปดถึงสิบ

ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน

ของพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่ง

ละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ
ลงใต้มาฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เก้าเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนยังคงมีการกระจายตัวหลายจุด

ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร

ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรในช่วง เก้าถึงสิบสอง กันยายนครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับส่วนกรุงเทพมหาน
ครและปริมณฑลครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนตลอด เจ็ด วันหลังจากนี้นะครับ
เฉลี่ยแล้วร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนมากนั้นก็จะตกช่วงเวลาเดิมนะครับ

ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป